คุณผู้ชมฮะช่วยกันเตือนภัยเรื่องสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
ภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมนะฮะ

ตอนนี้อ่วมหลายจังหวัดสงขลาเนี่ย
ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติไปสามอำเภอ
สุราธานีอ่วมถนนถูกตัดขาด
นครศรีธรรมราชเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะฮะ
แล้วก็มีชาวบ้านคนหนึ่งตกลงไปในคลองระบายน้ำ
เป็นนาทีชีวิตที่ต้องช่วยชาวบ้านคนนี้
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ
ไปดูไหมฮะครับ

เพราะว่าในพื้นที่ภาคใต้อย่างที่บอกไปนะฮะ
มีฝนตกหนักนะครับต่อเนื่องนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเรารายงานเรื่องของสภาพพื้นที่ทางภาคใต้

แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไป ดูอีกข่าวหนึ่งก่อนใช่ไหม
อันนี้เป็นภาพอะไรคะ

นครศรีธรรมราชเนี่ยนะฮะก็ประสบปัญหานะครับ

ฝนที่ตกในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้นะครับ
ทำให้เกิดเหตุอีกเหตุหนึ่งที่เป็นเหตุประทึกเหมือนกัน
รถกระบะพุ่งตกร่องน้ำในขณะที่เกิดน้ำหลากนะครับ
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยท่าสารา
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลที่สยามรวมใจท่าสารานะครับ
ได้เข้าช่วยเหลือเหตุรถยนต์กระบะตกร่องน้ำที่ถนนในหมู่บ้าน
หมู่แปดตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าสารา

แต่ว่าคนขับติดอยู่ภายในรถ
เจ้าหน้าที่ต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ
ในการเข้าช่วยเหลือคนขับให้รอดปลอดภัย
และท้ายที่สุดก็สามารถช่วยได้นะฮะ
นี่ยกรถอะไรขึ้นมาช่วยคนขับออกมาได้

คนขับรถคันนี้ก็คือนายเดชาวิเศษชาติ
ชาวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
โอ้โหอยู่ในอาการตกใจสุดขีดแล้วครับ
มาทำการลากรถกระบะขึ้นมาจากน้ำ

ก็มีเต็นต์ผ้าใบอยู่เต็มท้ายรถเลย
คือเขาก็อาจจะไปขนส่งไปจัดงานอะไรต่าง

นายเดชาคนขับรถกระบะที่ยังคงตกอกตกใจ
เขาบอกว่าเขาออกเลขขายเต็นต์ผ้าใบ
เดินทางมาไกลนะคุณนะจากขอนแก่นนำมาขาย
ในภาคใต้ตระเวนมาขายแถวนี้
ขณะที่ขับรถมุ่งหน้าไปที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลา

นำทางเขาให้เลี้ยวเข้าไปตามถนนในหมู่บ้าน
ตอนนั้นเขาก็รู้แล้วนะในขณะที่สองฝั่งข้างถนนเนี่ย
ก็ต้องไปตามนี้จะถอยได้ไหม
ก็ไม่ได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วอะ
มุ่งหน้าตรงไปอย่างเดียว
และอยู่รถก็พุ่งลงร่องน้ำนะฮะ

โชคดีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือตนเอง

เขายังสามารถโผล่หัวออกมาแบบ
หายใจได้บ้างนะคุณนะมันจมเกือบจะมิดนะฮะ
ฟังเสียงเขาเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ประมาณประมาณครึ่งเดือน นั่นแหละก็เป็นแบบนี้
มากลางคืนมันตกบุ๊บลงไปเหมือนของผมเลย
ค่นั้นแต่ว่าคลองนี่ลึกกว่านี้อีก

นี่แหละครับสำหรับอำเภอท่าสารา

ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ในการประสบภัยพิบัตินะฮะ
ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
แบบนี้อีกแล้วนะฮะตอนนี้ก็เขาก็กลัวมากนะครับ
ว่ามันจะนำทางเข้าไปในครั้งหน้าไปไหนอีก
เพราะเขาต้องตระเวนไปขายเต็นต์ตามพื้นที่ภาคใต้
แต่ทีนี้ครับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมน้ำหลาก
ในพื้นที่ภาคใต้มันยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดนายสมพงษ์มากมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ได้นำเจ้าหน้าที่บรรเทาสารภัยเข้าทำการสำรวจ
ท้องที่ตำบลโพทองอำเภอท่าสาราที่มีน้ำท่วม
แต่พบว่าสถานการณ์น้ำท่วมยังไม่รุนแรงมากนักนะครับ
ส่วนพื้นที่จังหวัดต่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไป
ไม่ว่าจะเป็นสงขลาสุราธานีที่อ่วมเนี่ยนะฮะ
ก็เดี๋ยวเรามีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบเช่นเดียวกันนะครับ
ก็ต้องส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวใต้ด้วย
ในขณะที่เหนือตอนนี้ก็หนาวนะคะ